ความเคลื่อนไหวจากก้าวไกลเนี่ยช่วงนี้อาจจะดูเงียบหน่อย
เขาไปสัมมนาพักสัมมนาสอสอใหม่สามวันกันนะฮะ
แบบปิดเงียบด้วยนะฮะเป็นการส่วนภายในของเขา
ขณะเดียวกันเพื่อไทยเมื่อวานนี้ร้อนแรง สัมมนาสสใหม่ ใช่ค่ะ
วิพากษ์วิจารณ์กันเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร

คาดว่าสักช่วงวันที่สามวันที่สี่กรกฎาคมนี้
น่าจะได้เปิดประชุมสภาแล้วก็เลือกประธานสภากันแล้ว

คือโดยรวมแล้วเนี่ยสมาชิกพักเพื่อไทยไม่เห็นด้วย
ถ้าจะยกตำแหน่งนี้ให้กับพักก้าวไกล

วันนี้ทางพักเพื่อไทยนะครับสส

จากบางคนที่ว่าติดภารกิจวันนี้มาไม่ได้
ศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยก็นำลูกพักมานะครับท่านผู้ชมครับ
คนนะสอสอของเพื่อไทย
คุณอดิษรเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย

แต่วันนี้ขอฉายเดี่ยวแยกมาคนเดียว
ไม่รู้ติดภารกิจหรือยังไรเลยมาพร้อมกันไม่ได้
มาถึงตอนเช้าเก้านาฬิกาสามสิบนาทีพร้อมกับกล่าวขอโทษที่เมื่อวานนี้ในที่สัมมนาของพรรคเพื่อไทย
คุณอดิศรได้ไปพูดพาดพิง ไปถึงพรรคก้าวไกล
โดยเฉพาะเรื่องที่บอกว่า ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงจะหาเอาดาวเอาเดือนหรืออย่างไร
เป็นสมเนรเป็นพระบวชใหม่ จะมาเป็นเจ้าอาวาส
คุณอดีศรบอกต้องขอโทษจริงแต่ก็เป็นธรรมดาของการเมือง
ของประชาธิปไตยที่ต้องมีการถกเถียงกันแบบเอาเป็นเอาตาย
เพราะสอสอเพื่อไทยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นด้วย
ที่จะยกตำแหน่งประธานสภาให้กับพักก้าวไกล
เนื่องจากคะแนนเสียงสอสอที่ได้กันมามันห่างกันไม่มากห่างกันแค่สิบเสียง
ทีมเจรจาของทั้งสองพักต้องคำนึงถึงความรู้สึกของคนในพักด้วย
แต่ส่วนตัวเนี่ยคุณอดิศรยืนยันว่ามีระเบียบวินัยมากพอนะฮะที่จะเคารพมติพรรค
ไม่ว่ามติภักดิ์เพื่อไทยจะออกมาอย่างไรก็ตาม
แต่ต้องเป็นการพูดคุยแบบให้เกียรติซึ่งกันและกันซึ่งหวังว่าเรื่องนี้จะจบลงได้โดยเร็ว
แล้วก็ราบรื่นไปจนถึงการโหวตเลือกนายกที่มีนายกชื่อพิธา
ที่ประชุมตัดสินเป็นเรื่องธรรมดา หากมติของพรรคออกมายังไงพี่ตุ๊พร้อมยอมรับใช่ไหมครับ ผมเป็นคนที่มีระเบียบวินัย
แต่ว่าระเบียบวินัยนั้นต้องผ่านการถกเถียงกันในพักอย่างสมเหตุสมผล
ผู้บริหารพักหรือผู้เป็นตัวแทนพักไม่ใช่เจ้าของพักนะครับ
มีตัวแทนเพื่อไทยไปไม่กี่คนแล้วก็จบกันมาแล้วเคาะกันมา
คงจะไม่ได้ต้องมาขอมติจากที่ประชุมพักก่อน
มติออกมาอย่างไรก็พร้อมทำตามเรื่องโหวตเลือกประธานสภา
คุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยนะครับ
วันนี้ที่เดินทางมานำสอสอมารายงานตัวกันที่รัฐสภาเนี่ยนะฮะ
คุณหมอชนนั่นบอกว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นในที่ประชุมพักเมื่อวานเนี่ย
การแสดงความเห็นของบรรดาสมาชิกพักเกี่ยวกับเรื่องประธานสภา
เนื่องจากทางผู้บริหารพักแคร์ความรู้สึกของสมาชิกแล้วก็ประชาชน

เชื่อว่าสสพรรคเพื่อไทยมีวินัยและยึดเสียงข้างมากในพรรคว่าจะเอาอย่างไร
เดี๋ยวคงต้องรอการหารือกันเชื่อว่าจะคุยกันจบ
ก่อนวันเปิดประชุมสภาวันแรก
ที่จะคาดว่าจะมีขึ้นในวันที่สามกรกฎาคมนี้นะครับ
แต่ต้องฟังคนนี้ วันนี้ต้องบอกว่ามาแรงจริงๆร้อนแรงจริงๆ
นี่ฮะร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง สารวัตรเหลิม

ปีแล้วนะ อดีตรองนายกนี่ฮะ
วันนี้เนี่ยหลานชายเนี่ย พามารายงานตัวที่สภา
ยืนอยู่ข้างเห็นไหมฮะหนุ่มหล่อสูงใหญ่
นี่กาโม่นะกาโม่อาชวิน ลูกชายคุณวัน นี่หลานปู่
บังเอิญคุณพ่อไม่ได้เข้าสภาเที่ยวนี้ ก็เลยพาคุณปู่มานะครับ ใช่
ทุกผู้ชมครับแน่นอนว่านักข่าวก็ต้องสัมภาษณ์แหละใช่ไหม
ใช่สิไม่ได้ยินเสียงท่านมาตั้งนาน โอ้โหกลับมาอยู่สภาทั้งที
นี่นี่ดูบัตรซะหน่อย อ่านี่ฮะดาวสภากลับมาแล้ว รุ่นเดอะมันต้องแบบนี้
ไปทะเลเจอฉลามไปสภาต้องเจอเฉลิมใช่ไหม นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ถูกต้อง
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยวันนี้พูดถึงเรื่องทั้งเรื่องของ
คนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่เรื่องของนายกเรื่องของประธานสภา
อย่างเรื่องที่บอกว่าโอ้ยการเมืองต้องการคนรุ่นใหม่ร้อยตำรวจเฉลิมบอกว่า
การเมืองวันนี้มันแปลกนะ จะมาบอกว่าคนรุ่นเก่าเหมือนยาหมดอายุได้ยังไง
คนรุ่นเก่าที่เขายังมีสติปัญญายังมีความรู้ความสามารถ
จะไม่ให้เขาทำงานเหรอมันต้องผสมผสานกันระหว่างรุ่นเก่ารุ่นใหม่
อย่ามาดูแคลนกัน ไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรแตะอะไรนิดนึงก็ทัวร์ลงทัวร์ลง
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมถึงขั้นบอกว่าผมเนี่ยไม่กลัวทัวร์ลง
มีนักข่าวถามว่าเอ๊ะมองยังไงเรื่องตำแหน่งนายกเรื่องคุณพิธา
อ่า ร้อยเอกเฉลิมบอก ผมไม่เคยมองว่าคนนอกพรรค จะเหมาะสมกว่าคนในพรรคเพื่อไทยเลยนะ
คนในพักเพื่อไทยเนี่ยเหมาะสมจะนั่งนายกมากกว่าคนอื่นมากกว่าคุณพิธา
ส่วนตำแหน่งประธานสภาเนี่ย จะมาแบบ อ้างว่าตำแหน่งประธานสภาเป็นของพรรคเรา
ยกตัวอย่างอย่างเช่นพักกอไก่จะมาบอกตำแหน่งนี้เป็นของพักเราแบบนั้นเนี่ย
อันนี้ยกตัวอย่างเหรอคะ ยกตัวอย่างมันจะใช้ได้เหรอร้อยตำรวจเฉลิมบอก
บอกขอเปิดวอลเลยไม่กลัวทัวร์ลงด้วย
นี่มันเพิ่งเริ่มต้น รายงานตัวยังไม่หมดเลย จะเป็นรัฐบาล จะมีตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้
ต้องใจเย็นๆคนหนุ่มก็ใจร้อนแต่คนอายุมากเขาก็คิดเป็น

ผมจะไปเห็นพักอื่นเป็นนายกได้ไง
ผมต้องเห็นคนของพรรคเพื่อไทย เล่นการเมืองต้องเล่นให้เป็น
ไม่ใช่ อีแออีแอนิดหน่อยก็ไปตื่นเต้น
ถ้าผมไปเห็นคุณพิธาดีกว่าคนของพรรคเพื่อไทย
ผมก็ไม่ใช่เฉลิมอยู่บำรุง
ประธานสภาไม่มีพรรษานี่ ถ้าเก่งก็เป็นได้
แต่อย่าไปใช้คำพูด ว่าประธานสภาพักของผม
พักนั้นพักนี้ไอ้คนพูดไม่รู้เรื่อง
ไอ้ไม่รู้การเมือง เลอะเทอะ
อันนี้มาแบบน้ำจิ้ม

นายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทยนะครับ
ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องที่คุณอดีศรออกมาขอโทษ
เกี่ยวกับการพาดพิงไปถึงพรรคก้าวไกลเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
บอกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ เอาลองฟังดูหน่อยนะครับ
ท่านก็ก็มาขอโทษแล้วใช่ไหมก็ก็ดีครับผมว่าเห็นไหมก็บอกแล้วทุกอย่างมันคุยกันได้อยู่แล้ว โตแล้วผู้ใหญ่ด้วยกันกันแล้วใช่ไหมครับคนเราอยู่ด้วยกันมันก็มันก็ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่มันรักกันนะ ลิ้นกับฟัน
มั่นใจครับ มั่นใจเต็มที่ว่าเป็นทางออก มีทางออกได้แล้วก็แล้วก็ทุกปาร์ตี้ก็คงก็คง happy แล้วก็เดินหน้า ภาพใหญ่ไม่เสียนะครับแต่มึงตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยได้ พรรคเหมือนพรรคเล็กจัดตั้งรัฐ

ว่าเอาเก็บของกลับบ้านพักแล้วใน
จะมีประเด็นเรื่องว่าคุณพีรพันธ์ทิ้งบิ๊กตู่หรือเปล่า

ตู่ก่อนนะคะเพราะว่าจริงมันมีกระแสข่าวก่อนหน้านี้จาก

การเปลี่ยนผ่านรัฐบาลที่กำลังจะเกิดขึ้น

สั่งให้ทีมงานเก็บของใช้ส่วนตัวบนตึกไทยคู่ฟ้า
ไว้ที่บ้านพักหลวงกองทัพบกที่กรมทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์แล้วใช่ไหม อ่า
นอกจากจะย้ายออกจากธรรมเนียบแล้วเนี่ย
ต้องย้ายออกจากบ้านพักด้วยหรือเปล่า

เพราะมันหมดเวลาเรื่องความปลอดภัยผู้นำประเทศอะไรแล้วไหม อืม

ก็อยู่บ้านพักนี้ตั้งแต่อดีตพบทบจนเป็นนายก

มีทหารประเทศไหนไล่คนเก่าเหรอ
รัฐบาลหน้ามาก็ต้องได้รับการดูแลเหมือนกัน

นึกออกไหมเขาก็เลยไม่ได้อยู่บ้านพักทหาร
คือที่อยู่เนี่ยอยู่ในฐานะอดีตพบทบ

อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนพร้อมทำตามกฎกติกา

มันเป็นระเบียบกองทัพบกที่เขาต้องดูแล
เขาต้องให้เกียรติผู้นำผู้บังคับบัญชา
นายกกลัวโดนเช็คบินย้อนหลังบ้างไหมเนี่ย
คือ บิ๊กตู่เนี่ยบอกว่าต้องอยู่เพื่อความปลอดภัย

วันนี้ผมก็อยู่เพราะว่าผมก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยผมด้วย
บ้านผมก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่มันไม่ปลอดภัย

เขา ไม่ใช่ห่วงโถ มันเป็นหน้าที่มันเป็นหน้าที่
มันเป็นมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นสา
กลเข้าใจไหม ผมก็ผมก็มีแรงผม ป้องกัน
ตัวเองอยู่เหมือนกันแหละ จะกลัวอะไรแล้ว เออ ผมกลัวอะไรล่ะ จะกลัวอะไรล่ะผมกลัวอะไร

มันเป็นหน้าที่มันเป็นหน้าที่
แต่เรื่องเก็บไม่เก็บนี่แหละมันก็ต้องมีทยอยเก็บกันไปบ้าง เพราะโอ้ผมก็ทำงานมา

ตามระยะเวลาที่ควรจะทำห้องตัวนี้มันรก เอกสารเยอะมากก็อยากจะรื้อมานานแล้วเดิน
จะสะดุดตาอยู่แล้วเนี่ยอยู่มาหลายปีท่านว่าอย่างนี้มันเป็นหน้าที่มันเป็นหน้าที่มันเป็น อะ

ย้ายออกจากบ้านพักทหารได้ถ้าคุณแก้กฎกระทรวง
ไปดูฝั่งคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์นะคะ

ควบตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรี

ไหนมีกระแสข่าวบอกผมทิ้งลุงตู่เหรอ
บอกจะลาออกจากเลขาธิการนายกจะทิ้งลุงตู่แล้ว
ไม่มีวันนี้ผมยังอยู่กับท่าน
ทำงานให้ท่านในตำแหน่งเลขานี่แหละ
ทำตามปกติแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำงานกับท่านด้วย
การได้เจอคนดีเป็นโชคดีของชีวิต

ต้องถือว่าโชคดีและเป็นกำไร
ซึ่งคุณพิรพันธ์เองวันนี้ยังไม่ได้รายงานตัวสอสอเลยนะคะ
แต่ว่านายเอกณัฐพร้อมพันธ์เลขาพัก
นำคณะสสรวมไทยสร้างชาติบางส่วนรายงานตัวแล้ว
ส่วนบางคนที่ติดภารกิจไปต่างประเทศก็ยังไม่ได้มา
นายพีรพันธ์ติดเรื่องตำแหน่งเลขาธิการนายกก็เลยยังไม่ได้มารายงานตัว

เบื้องต้นยังไม่มีสอสอบัญชีรายชื่อลาออกเพื่อเลื่อนลำดับมาแทนนะคะ

อ้าวเดี๋ยวค่อยตามกันต่อการเมืองไทย